เรื่องของโควิดยังไม่จบคุณผู้ชมวันนี้ก็มีความข้องใจผ่านทางโลกโซเชียลเหมือนกัน
มีคนเขาโพสต์สถานกักตัวแห่งหนึ่งแล้วตั้งคำถามบอกกักตัวทิพย์กันหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ากักตัวสำหรับกลุ่มเสี่ยงโควิดแต่แหมมีการสั่งของแล้วให้ไปส่งกันข้างใน
มีญาติมาเยี่ยมมาพูดคุยด้วยก็กลัวว่าอันนี้มันน่าจะเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่ถูกต้องนะคะไม่คุ้มค่าค่ะ เป็นที่สำหรับกักตัวของกลุ่มเสี่ยงนะคะก็คือสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างกันมาเพื่ออะไรนะคะเพราะว่า คนที่เขากัก
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำสูตรนี้มาเพื่ออะไร
ก็ดูจากในคลิปนะคะก็คือตรงข้ามสถานที่กักตัวตรงนี้เป็นร้านขายของชำ
เขาก็เลยถ่ายตรงนี้มาให้ดูก็จะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์เข้าไปไปส่งของ
บางทีก็มีญาติมาเยี่ยมนะคะญาติของผู้กักตัวก็เอาสิ่งของมายื่นให้ข้ามรั้วกัน
แล้วก็ยืนเกาะรั้วคุยกันเขาก็บอกว่าโอ้โหเห็นอย่างนี้ก็ไม่สบายใจ
อยากจะให้เข้มงวดมากกว่านี้หน่อยมันไม่เหมือนการกักตัวเลยอะ
มันสิ้นเปลืองงบประมาณหรือเปล่าถ้ากักตัวแล้วยังยังหละหลวมแบบนี้นะคะ
ในอำเภอเพลค่ะนายนัทพลวิถีวันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าตรงนี้นะคะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัวอยู่สามคน
แล้วคนที่เข้าออกเนี่ยไม่ใช่ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอาจจะเป็นคนมาส่งของเนี่ย
จริงแล้วที่นี่อนุญาตส่งของให้ผู้กักตัวได้แต่ว่าต้องผ่านเจ้าหน้าที่ค่ะ
ภาพที่ออกไปเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง
แล้วออกไปไหนมาไหนได้เนี่ย ก็ต้องต้องยอมรับว่าจะเป็นข้อบกพร่องนะครับ
ในอำเภอก็ต้องไปกำชับทางเทศบาลตะบนเพลและเจ้าที่ผู้เกี่ยวข้อง
แต่ในชั้นต้นเนี่ยยังพบว่าไม่น่าจะใช่ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่นำของมาส่งเนี่ยเป็นความต้องการสามารถมาส่งได้
แต่ต้องมาส่งกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็อาจจะต้องมีการรัดกลุ่มให้มากกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ
คนที่เห็นภาพก็อาจจะไม่สบายใจนะคะ คนที่อยู่ข้างในออกมาหรือเปล่าอืม
หรือคนที่เอาของไปส่งเนี่ยก็ต้องส่งผ่านเจ้าหน้าที่
หรืออาจจะมีจุดส่งของเพื่อที่จะไม่ให้สัมผัสกันหรือว่ามีการใกล้ชิดกันนะคะ
ช่วยลงไป มันจะออกมานอกรั้ว